ที่ต้องนำมาประจานแล้วแชร์รัว
กับพฤติกรรมของนางเอกดัง

เราก็เป็นนางเอกหน้าหวานอยู่นะเรา หันมาชี้หน้าหนู

เดี๋ยวนี้ยังเป็นอย่างนั้นได้อยู่อีกหรอ

เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นแล้วอะ

แต่ทุกวันนี้มันอยู่ในไอจีหมดแล้วเนอะ

พี่เมย์ก็ต้องรับไว้ก่อนไง อ๋อเออใช่อีเวนต์มันไม่ค่อยมีแล้วจริง

ชั่วโมงเดียวสามแสนสี่แสน

ห้าแสนรับอีเวนต์ชั่วโมงครึ่ง
แต่งหน้าทำผมสวยจากกองไปปุ๊บ
แต่ถ้าอันนี้เป็นข่าวอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวไง
ถ้าครั้งเดียวใครจะไปพูดถูกปะ ถูกเขาบอกว่าแทนที่นาง อีเวนต์ทำไมหน้าโง่จ้างมากถึงขนาด เอ้าคุณแม่ เดี๋ยวนี้ราคานี้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ราคานี้หมด
เขาบอกว่าแทนที่นั้นอิเว้นต์ทำไมน่าโง่จ้างมาก

ได้ไงเพราะว่ามันรวมอยู่แล้วมันมีตามสัญญาอยู่แล้วไง
ไปไม่ได้ก็โดนสิเข้าใจ ใช่อันนั้นเข้าใจ
ใครอะแองจี้ ไม่รู้ ก็เยอะแยะในวงการหญิงก็เยอะแยะ เยอะเยอะ แต่มันก็จะมีคนทำอยู่บ่อยๆไงแต่
ห้าสี่สามหันไปอัพตายอันนี้วิ่งวิ่งขึ้นรถแล้ว

จนช่องฟันไปแล้วก็เห็นดูสงบปากสงบความไปเยอะ

ที่มันมีปัญหาว่าเขามีละครทุกวันไง
มันแวบไม่ได้คุณแม่นึกออกป่ะมันกระทบอะ

สวยแล้วสวยแล้วไม่ต้องเขียน

นิงนี่แบบบ่อยมากเลยอ่านข่าวหนิงนี่นะเกือบทุกวัน

อะไร อ่า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ไม่ฉันลืมวันนี้ฉันไม่มีเวลา
เปิดไอจีอุ้ยตายแล้วฉันลืมดู ไม่ได้อัปเดตวันนี้อะไรอะไหนเล่าซิ อัปเดตไม่ได้อัป อันนี้ต้องอัปเดตค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ย

งานว่าสาวครีมเปมสินี

เห็นเขาทำเครื่องสำอางอะไรกันนู่นนี่นั่นต่างนานาสี่ห้า

มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยหนิงไม่ทราบนะคะ อ๋อแต่ว่าเสียแล้วแต่ว่าเสียจริงแล้วล่ะอย่างนี้เสียจริงแล้วล่ะ อืม เราเจอกันในงานอีเวนต์นี่นะคะ ก็ต้องตอบตามตรง

ไม่มีการพูดคุยอะไรกันทั้งนั้นแหละ ส่วนที่ครีมเนี่ยไม่อวยพรวันเกิด โอ้เสียจริงเสียจริง
อีกนะคะก็ไปลองถามครีมดูเอาก็แล้วกัน เสียไง

อยู่ช่วงมันลีมงนะเธอไวเนอะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โชว์ใช่ฉันว่าเรื่องธุรกิจไหม ขายลิปสติกขายอะไรกันน่ะ ชื่ออะไรอะขายอะไรอะ ไม่รู้นะ ทำด้วยกันด้วย นั่นนาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะมีเมย์ ใช่อะสิก็คงแบ่งเงินไม่พอใจ เออใช่ พลาดดูไอจีนิดนึงก็ทะเลาะกันแล้วเหรอ คุณพี่ไม่ได้รู้เลยเห็นไหม เออ หรือแบบนี้หรือเปล่าทำให้ดูมีอะไรหรือเปล่าไหม เออ เดี๋ยวค่อยแถลงข่าว
อะไรวะทำไมหนิงมันต้องมีเรื่องมีราวอยู่เรื่อยวะเพื่อน
ก็เนี่ยตอนนี้โอ้โหในกระทงกระทู้มีคนถามว่าช่วงนี้ทำไมมีสัมภาษณ์คุณหนิงบ่อยจังเลย
ทุกครั้งก็พี่หนิงเป็นเพื่อนกับหลายคนไงพี่หนิงเพื่อนเยอะ ต้องโทรถามพี่หนิงก่อน

เออไม่เรามีเพื่อนแต่เราไม่ชอบสร้างกระแส
แต่ฉันเป็นคนที่ไม่รู้หรือฉันเป็นคนไม่มีเพื่อนวะ

แต่ว่าเพื่อนพี่ก็เป็นแบบไอ้นี่เปล่า
ปวดหัวแล้วใช่ไหม ไปไปไปไปไปวันนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ พรุ่งนี้หลังเคารพธงชาตินะฮะกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ใหม่วันนี้พวกเราลากัน